ในรุ่นพิกัด เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมระหว่างต้องตาเพชรจินดาแชมป์จากจังหวัดอำนาจเจริญ
กับธนบัวเงินค่ายแสนสุขยิมครับผู้ท้าชิงจากนครราชศรีมา
และการกลับมาเจอกันอีกครั้งอีกด้วยครับท่านครับ
เป็นมวยยักษ์มวยใหญ่เลยครับเจ็ดสิบสามกิโลกรัมครับ
และต้องบอกว่าเป็นมวยคุณภาพครับ
อาวุธมวยเนี่ยทางด้านเทพนรงค์ไม่ได้เป็นรองครับ
แต่ว่าเจอรุ่นพี่ตีหน้ายักษ์แล้วเดินบทเดินขู่แบบนี้ครับ
แล้วแกมาโอ้โหแล้วนี่ครับฟันดอกนี้ครับ
ปั้งเข้าไปครับไม่แตกครับแต่ปูดครับ

ชกลูกหลานจากห้วยแถลงนครราชศรีมาเช่นกัน

นี่ครับแห่ขวาหลอกนะครับแล้วก็จิ้มลำตัว
เดินหน้าแล้วฟันด้วยศอกซ้ายเลยครับโรเบิร์ต
เดินขู่รุ่นน้องตลอดนะครับท่านผู้ชมในวัย สามสิบเจ็ด ปีเนี่ย
เดินตั้งแต่ยกแรกครับจนถึงกลางยกสุดท้าย
ก่อนที่จะออกมาต้องบอกว่าก็ไม่ได้ถอยนะครับปักหลักรอสวนแบบนี้ครับวางด้วยแข้งซ้าย
ทุกคนค่ะหลังจาก๓รอบของการต่อไปเราจะไปกับการต่อไป
Judges scorecard for the winner, Red Corner, Robert จอชัยวัฒน์.